พามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เพชรชบุรีค่ะ
ภรรยาเนี่ยโพสต์ตามหาสามี
คือสามีออกไปจากบ้านตั้งแต่กลางดึกของวันที่ สิบสอง
แต่ว่าล่าสุดเจอแล้วแต่เจออยู่ในสภาพไหน
เดี๋ยวดูจากข่าวนี้ค่ะดูจากโพสต์ของเธอก่อน
อันนี้คือนางสาวอุดมพรคล้ายจันทร์อายุ สามสิบห้า ปี
โพสต์รูปผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูคนนี้คือสามีของเธอ
ชื่อว่านายสุวัสดิ์สุขรอดอายุสามสิบสองปี
นายสุวัสดิ์เป็นพนักงานร้านวัสดุก่อสร้าง
ในเขตตำบลโพไร่หวานที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
ปรากฏว่าสามีหายไป แล้วก็ติดต่อไม่ได้
ทีนี้เธอเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์
สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยสามีก็กลับมาจากทำงาน
แล้วก็บอกว่านี่เดี๋ยวจะไปงานวันเกิดเพื่อนที่บ้านหนองไผ่
ซึ่งพอหลังจากนั้นช่วงสี่ทุ่มเนี่ย
ทางคุณอุดมพรบอกว่ายังติดต่อกับสามีได้อยู่เลย
ยังโทรหายังคุยกันแต่พอเวลามันล่วงเลยมาตอนตีสอง
โทรหาสามีอีกรอบนึงทีนี้โทรไม่ติดค่ะ
ในใจก็คิดว่าสามีคงจะนอนค้างบ้านเพื่อน
แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นวันจันทร์ที่สิบสามพฤษภาคม
เธอก็ตัดสินใจค่ะโทรศัพท์ไป
ไปถามเพื่อนที่ไปร่วมงานวันเกิดด้วยกันนี่แหละ
ว่าเห็นสามีไหมสามีไปไหนไปค้างบ้านใครหรือเปล่า
แต่ว่าเพื่อนบอกแบบนี้
สุวัสดิ์เนี่ยเขาออกจากงานวันเกิดออกจากบ้านงานเนี่ยตั้งแต่ตอนตีหนึ่งแล้วนะ
ทีนี้พอเพื่อนให้คำตอบมาแบบนี้ค่ะ
เธอก็เลยพยายามโทรหาสามีอีกหลายรอบเลย
แต่ว่ามันโทรไม่ติดเลยตัดสินใจค่ะ
โพสต์รูปสามีลงเฟซบุ๊คของตัวเธอ
แล้วก็แจ้งไปยังเพจแจ้งไปยังกลุ่มเฟซบุ๊กในจังหวัด
อยากให้ช่วยกันตามหาสามีหน่อย

ตัดสินใจไปแจ้งความที่สพเมืองเพชรชบุรี
อยากให้ตำรวจช่วยตามหาสามีคือนายสุวัสดิ์คนนี้
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
นางสาวอุดมพรได้รับแจ้งจากตำรวจ
ตำรวจโทรศัพท์มาคุณอุดมพรใช่ไหมครับ
ทำใจดีนะครับผมเจอสามีแล้ว
แต่อยู่ในสภาพที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
คือรถจักรยานยนต์ของสามีค่ะล้ม
แล้วก็ตกลงไปอยู่ในป่าย่าริมทาง
อยู่ห่างจากบ้านเพื่อนที่เขาจัดงานวันเกิดประมาณห้ากิโลเมตร
ทีนี้พอคุณอุดมพรทราบว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
เธอบอกว่าโอ้โหเสียใจมาก
ทำใจไม่ได้กับการจากไปแบบกระทันหันของสามี
แต่เธอก็บอกว่าเธอได้รับกำลังใจจากลูก
รวมถึงคนรอบข้างแล้วก็ชาวโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าพอเธอโพสต์ไปเนี่ยนะคะคนช่วยกันแชร์เยอะเลย
แล้วทุกคนมาให้กำลังใจกันแบบต่อเนื่องเลยค่ะ
ฝากขอบคุณในโลกโซเชียลมีเดียทุกคนด้วย
ที่ช่วยแชร์โพสต์ตามหาสามีของเธอนะคะ